ควายตุ๋นมาแล้วจ้าควายตุ๋น

จริงควายตุ๋นเนื้อนุ่ม
ดิฉันจะพาไปชิมนะทั้งก๋วยเตี๋ยวควายตุ๋น
แล้วนี่ที่สับอยู่ข้าวมันควายตุ๋นคุณผู้ชม

ใช่เนี่ยเห็นไหมคะเนื้อที่ค่อยจัดเรียงวางคู่กับข้าวมัน

ส่วนอย่างอื่นสับก็มีนะนี่ไก่ทอดสับก็มีหรือว่าไก่ธรรมดาก็มี
ใช่ค่ะแต่ว่าไฮไลท์ของร้านลุงจันแก้วดวงไลเนี่ยนะคะ
เมนูสุดพิเศษเลยก็คือข้าวมันควายตุ๋นนั่นเองค่ะ

ใช่คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณลุงจันแก้วเนี่ย

เอาทั้งสองอย่างมาดัดแปลงจนได้มาเป็นเมนู

แล้วเขาก็เอาข้าวมันที่แบบหุงแล้วไปอบเตาถ่าน

ข้าวมันก็ทั้งหอมทั้งหวานทั้งอร่อยแล้วนะ
ใช่ค่ะส่วนเนื้อควายบางคนคุณสืบสกุล
พอพูดเนื้อควายอุ๊ยมันต้องเหม็นสาบแน่เลย
อุ๊ยมันต้องเหนียวแน่เลย ไม่เลยค่ะ นั่นสิ
เพราะว่าที่ร้านนี้เนี่ยนะคะเขาจะเลือกควายที่แบบยังอ้อ
ไม่เอาควายแก่หนังเหนียวนะเขาจะเอาควายหนุ่มควายสาวมาตุ๋น
แล้วตุ๋นเนี่ยตุ๋นนานแบบสองชั่วโมงขึ้นไปจนถึงสี่ชั่วโมง
คุณคิดดูสิ ไม่เปื่อยให้มันรู้ไปเครื่องเทศนะ ครับ
มันจะซึมเข้าไปในเนื้อกลิ่นสาบไม่มีเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวอนาคตนะเร็วนี้แหละทางลุงจันแก้วเนี่ย
จะทำนี่พะโล้ควายพะโล้ ใช่ พะโล้พะโล้ควายเหรอ
ก่อนมีหมูพะโล้แต่นี่เป็นควายพะโล้ แต่นี่มีควายพะโล้
อนาคตอนาคตแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมไปชิมก่อนเลย
ข้าวมันควายจานละห้าสิบค่ะถ้าเกิดอยากพิเศษเพิ่มเนื้อควาย
เอาจานละหกสิบไปเลยกินที่ร้านเตี๋ยวควายตุ๋นนี่แหละ
อยู่ตรงทางเข้าวัดพระนอนแม่ปูคานะคะที่สรรกำแพง
เปิดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
แล้วหยุดเนี่ยหยุดหนึ่งกับสิบหกนะคะ
มีทั้งข้าวมันควายมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อควายนะ
โอ้โหเขาการันตีเลยนะไม่เหนียวไม่สาบเปื่อยอร่อย
ใช่ไม่เหนียวไม่สับไม่คาวอร่อยด้วย
ใครไปเชียงใหม่เนี่ยแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ ใช่ครับ